กลับมาอีกครั้งกับวินาทีพลิกชีวิตของพี่น้องชาวไทย
กับการจับฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
แจกมาแล้ว เก้าสิบเก้า คัน เก้าสิบเก้า คน

ผู้โชคดีที่จะได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพ
คนที่หนึ่งร้อยจะเป็นใคร
ผู้โชคดีได้แก่
คุณชัดชัยจันสมัครจากจังหวัดร้อยเอ็ด

เท่านี้เพราะวันนี้จะมีคนที่ได้พลิกชีวิต
กำหนดเส้นทางของตัวเองใหม่อีกครั้ง
ด้วยทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

ที่จะได้รับล้านสุดท้ายไปจะเป็นใคร